สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษ Stealth
บัวหลวง M-Banking โหลดแล้วใช้ได้เลยแถมมี reward จากธนาคารกรุงเทพ
ผลิตภัณฑ์สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษดูแลผ้านุ่มหอมเข้มข้นลดกลิ่นอับชื้น
สวัสดี สวัสดีครับข้าวใส่ไข่

คุณมดดำวันนี้ยังมาไม่ถึงนะฮะตอนนี้ฝนตกแต่เธอไม่ได้ติดฝนนะ

ไปต่อยมวยมาแล้วติดผู้ชาย แล้วก็มาช้า

คืออย่างผมเองเนี่ยผมไปทำงานแล้วก็มาทำงานต่อ

แล้วคุณก็ไม่กะเวลาแล้วคุณก็มาช้าอย่างเงี้ย

ตอนนี้อยู่หน้าเนี่ยค่ะวิภาวดีตอนนี้รถติดแล้วฝนตกเนี่ย

หนูก็คุณแม่ต้องทำไงอะคะ วางหู
เลยป่ะ ไม่แล้วทำไมไม่ถามว่าตั้งต้องนมตั้งนานทำไมถึงไม่มา
เราโทรเลยคุณแม่ เออโทรสิโทรไปโทรไปหน่อย

แล้ววันไหนที่คุณไม่มาที่ฉันโฟนบ้างนะ
ได้โทรตรง

ไม่มีปัญญาแล้วค่ะรถติดไม่ขยับแล้วให้ตากฝนไปก็เละอีก

ดูรถสิหนูข้ามไม่ได้นี่ไง เออใช่

เดี๋ยวให้คุณแม่รายงานสถานการณ์รถตอนนี้ได้ได้ไหมคะ

โอเคก็ตรงนี้ลงไม่ได้โอเคจะถึงแล้วนะ

เพราะตอนนี้ทำงานอ้าววางหูไหมวางหูใส่ไหม

เป็นเรื่องราวนะครับของทางคุณปารีนา
สสของพรรคพลังประชารัฐ

นะครับกับทางคุณอันภูวนาศ
แล้วก็ไปถึงพี่ของคุณอันนะฮะ
คือดรภูวนิดานะครับคุณพลิน
คือประเด็นที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เลย
ประเด็นแรกเลยก็คือทางฝั่งของคุณปารีณาเนี่ย นะ ฮะเขาได้มีการโพสต์นะฮะเรื่องของการทำงาน ในภาพ นี้นะ
หรือการอภิปรายของทางคุณทิมพิธานะครับ
ว่านู่นนี่นั่นอะไรต่างนานานะฮะ
พอหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเข้าไปพูดถึง

เนี่ยนะครับปรากฏว่าพอหลังจากนั้น

ถ้าจะถามคุณต้องไปถามอดีตเมียของคุณ ทิมเขา ค่ะ
แล้วก็แนบคลิปนะฮะที่ทางคุณตาย
อดีตภรรยาของคุณทิมเขาไปออกรายการของพี่ชอตมา

เพราะว่าคือไม่ได้ลงเปล่า

ในฐานะที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันนะ
แล้วก็ยังมีการพาดไปด้วยนะครับว่า
ถ้าเกิดว่าไปดูหนังมาเวลเนี่ยแล้วชื่นชมพระเอก
นะว่าหล่อเซ็กซี่แล้วเกิดปัญหาทะเลาะกันใหญ่โตกับแฟนเนี่ย
แล้วถูกให้สำนึกผิดด้วยการกราบขอโทษ
เพื่อนจะเลือกกราบหรือไม่กราบคะ
แต่ตัวดิฉันเองเนี่ยนะเลือกกราบค่ะ
แล้วก็รีบโทรหาญาติพี่น้องให้มาเก็บของกรรม
เห็นไหมฮะเขียนแบบนี้นะครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยพอคุณปรีนาลงไปคุณผู้ชมครับ
ปรากฏว่าคุณอั๋นภูวนาถซึ่งเป็นคนที่สัมภาษณ์คุณตาย

จริงแล้วทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของครอบครัวเขานะฮะ
แล้วที่สำคัญมีการคุยแค่ฝั่งเดียวคือสัมภาษณ์แค่ในมุมของคุณตาย
ในมุมคุณทิมเองเนี่ยยังไม่ได้มีการสัมภาษณ์เลย
แล้วก็ไม่ควรมาด่วนตัดสินใจแบบนี้นะครับ
ก็มีการพูดไปนะฮะบอกว่า
จริงแล้วการออกมาพูดอะไรแบบนี้มันก็ต้องแบบ
ค่อนข้างจะแบบระวังพอสมควร

ผู้ปกครองก็ควรจะชี้แนะนะว่าอะไรเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ไม่ดี
พอดีช่วงนี้เนี่ยมีตัวอย่างไม่ดีเยอะนิดนึงนะลูกนะ
ห่วงประเทศไทยไม่เห็นคุณภาพของคนที่เรียกตัวเองไปเป็นเอ้ยเรียก
ที่เรียกว่าเป็นตัวแทนของพวกเราทำงานจังเลยนวล
นี่นะฮะตลกดีที่เราทำอะไรกับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เพราะอะไร
เพราะกติกาที่ท่านท่านสร้างเอาไว้ว่าดีแล้วไงจ๊ะ
ดีใจหายเลยล่ะนี่คือคุณอันเขาก็พูดออกมาอย่างนี้
เขาแซะแบบนี้ ปรากฏคุณปรินาก็ออกมาสวนกลับเหมือนกัน
เขาย้อนกลับคำของคุณอันฮะ
ผู้ปกครองควรชี้แนะหรือพี่สาววงเล็บ
วนิดาคุณพลินอดีตสสพรรคไทยรักไทย
และอดีตผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย

การที่คุณอ่านนี่เป็นดารานักแสดงนักร้องเป็นมาหลายอย่าง
แต่ไม่โด่งดังสักเท่าไหร่ไม่เป็นขวัญใจประชาชน
อาจจะเป็นเพราะว่าการแข่งขันในวงการบันเทิงมันสูง
หรือเป็นเพราะอุปนิสัยความสามารถวงการบันเทิงไปแล้วไม่สวย
ก็วิ่งไปวงการเมืองลงสมัครสอกรพื้นที่เล็ก
แต่ก็อาจจะเป็นเพราะวงการเมืองมีการแข่งขันสูง
หรือชาวบ้านเขาไม่เอาคนแบบนี้จึงสอบตกสก
คุณตายและคุณทิมถือว่าเป็นคนของประชาชน
แล้วก็เรื่องภายในครอบครัวเนี่ยจึงถือว่าเป็นที่น่าสนใจของประชาชน
และไม่ใช่ดิฉันคนเดียวที่วิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมประหลาดของคุณทิม
และบทเรียนชีวิตของคุณตาย
จะเป็นเรื่องเล่าของสังคมที่ผู้หญิงคนหนึ่งเสียสละทุกอย่าง

ด้วยความพิษดารที่เกิดภายหลังการแต่งงาน
นำไปสู่การแยกทาง
นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น
สุดท้ายฝากคุณอันควรจะเห็นใจคุณตาย
เพราะผู้หญิงควรจะเห็นใจผู้หญิงด้วยกัน

และถ้าคุณ ตายไม่ได้หย่ากับคุณทิม เดี๋ยว
คุณทิมก็จะไม่ให้คุณตายคบคุณอันแน่นอนนะคะ

เรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่ตรงนี้นะ
คิดว่าตอนแรกเนี่ยนะคิดว่าจะจบแค่นี้ไม่ใช่นะฮะ
เพราะคุณแอนพี่สาวคุณอันดรแอน

แกบอกแกเตือนด้วยความหวังดีแล้วถือว่าเป็นรุ่นพี่

แกก็เตือนบอกว่าการออกมาพูดแบบนี้เนี่ย

ฉะนั้นการที่ทางคุณปรินาออกมาพูดแบบนี้
มันค่อนข้างจะห่างไกลข้อเท็จจริงเหลือเกิน

นี่สุดท้ายแล้วแกก็ลงเลยนะฮะ
บอกว่าด้วยคำพูดส่อเสียดจงใจ

หรือดูหมินเกลียดชังเข้าข่ายความผิดฐานหมินประมาท
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองหก
ตราบใดที่เอ๋ได้ใช้สื่อทางสังคมโซเชียลมีเดีย
กล่าวหาดรอันภูวนาศด้วยข้อความที่ทำให้เสียชื่อเสียง
ในกรณีนี้แม้มีเอกสิทธิ์สอสอก็ไม่คุ้มครองค่ะ
เนื่องจากเป็นการกระทำนอกเหนือความคุ้มครองตามรัฐมนูล
และการใช้สื่อทางสังคมโซเชียลมีเดีย
เป็นการใช้เอกสิทธิเสรีภาพในการพูด
แสดงความคิดเห็นติชมซึ่งยิ่งควรต้องคำนึงถึงข้อกฎหมาย
ซึ่งเป็นกติกาของสังคมและหากสิทธิเสรีภาพของใครถูกละเมิด
ก็เป็นหน้าที่ของคนคนนั้นในการปกป้องรักษาสิทธิเสรีภาพ

ลบข้อความที่กล่าวหาจากสื่อทางสังคมโซเชียลมีเดียทุกอัน
ที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของดรอันและลง
ข้อความขอโทษดรอันแทน กับ สอง ผลของการละเมิดสิทธิ์ ด้วยการฟ้องความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองหก ค่ะ ในฐานะของพี่ขอชี้แนะให้เลือก
ข้อหนึ่งนะคะปลเรื่องครอบครัวและส่วนตัวก็ไม่ควรละเมิดเช่นกันค่ะ
คนละเรื่องกับเรื่องสิทธิสตรีนะคะ นี่ เป็นประเด็นแบบนี้ ล่าสุดมันมีอีก อันนี้ล่าสุด
ไม่ได้จบแค่นี้ คุณปรินาไม่ยอม ไอ้คุณนั่งลงนะฮะ คุณปรินา เขาตอบโต้มาไง ไม่หรอก
เขาตอบโต้มาเขาตอบโต้ว่ายังไง คุณนั่งลงนะ ยิงผ่านไหลได้ไหม
มาว่า เขาไม่ขอโทษค่ะ พี่วนิดาเอ๋ไม่ขอโทษเพราะฟ้องไป เขาไม่อยู่เขาอยู่ ใช่ แล้วแล้วแล้วแล้ว

ทีนี้ผมเองก็ได้คุยกับคุณอันมา
คุณอันแกก็บอกว่าก็มีสองทางเลือกเหมือนกัน

ที่พี่เสนอไว้ตามนั้นเลยนะครับ

ก็คือหนึ่งเนี่ยก็คือให้ลบทั้งหมดทิ้งแล้วขอโทษ
กับสองเนี่ยคือเขาจะฟ้อง

ในฐานะที่พี่หนุ่มถนัดกรณีการหมินประมาท

โอ้โหอ่านสักขนาดนี้

และจิตใจเธอมันอมหิตด้วย

อันนี้มัน เก้งกวาง

ฉันน่ะมันรู้ตัวตั้งแต่เกิดมันไม่ได้เหมือนเธอ

ทำไมอีบ้ากวาง

นี่คือเรื่องราวนะฮะที่เรียกว่ายังหาจุดจุดลงตัวไม่ได้

นะครับ ก็ แต่มัน มันฟ้องได้จริงไหมคุณแม่อย่างเงี้ย

อืมก็ คือ มีมูลใช่ ไหมคะ
แต่ว่าถ้าเป็นคดีแบบอย่างนี้

ก็เป็นไปได้ที่จะมีการว่าจะฟ้องได้
นอกจากจะไม่ยอมปณีประนอมแล้วก็จะเอาขึ้นศาลให้ได้
เพราะว่าในนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปย้อนกลับไปดูว่า
ในสิ่งที่ทางคุณปรินาเนี่ยพูดออกมาเนี่ยหรือว่าโพสต์ลงไป
เนี่ยข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงคุณอันไม่มีชื่อเสียงจริงเหรอ
แล้วก็ในสิ่งที่กล่าวออกมาเนี่ยมันไปกระทบกระเทือนกับตัวคุณอันยังไงบ้าง
คุณอ่านเสื่อมเสียยังไงบ้างก็ต้องมีการไปไล่ดูกัน

เข้าใจตรงประเด็นที่ว่าผู้หญิงคนเห็นใจผู้หญิงด้วยกันคือยังไง

เอาจริง คุณมันไอ้พวกล่อซื้อ
แม่หนูงงจริงหมายความว่าตัวละครไหนเป็นตัวละครไหน
คือว่าใครเป็นผู้หญิงคือหมายถึงว่า

ในฐานะที่เป็นผู้หญิงคุณปรินาเนี่ยเป็นผู้หญิง
คนจะเห็นใจน้องน้องตายเหมือนกันหรือเปล่า
คุณแม่คุณแม่มา
ที่ผมมานะผมก็อุตส่าห์ยืนเออรอให้มันจบ
เข้าใจไหมเข้าใจคำว่าเบนจางคประดิษฐ์ไหม
มันคือเธอเข้าใจไหมอย่างฉัน

ว่าไง นักมวยเขาบอกแล้วคุณชอบไปแบบจับ
กล้ามท้องเขาแล้วก็เลื่อนต่ำเลื่อนต่ำตลอดนะ เออเอ้าดี

เราขาดแคลนน้ำกันมาเยอะเหลือเกินเราเจอปัญหาภัยแรง

แต่ตอนนี้มันจะเป็นมาจากทะเลจีนใต้นะคะคุณค่ะตอนบน
กลางอยู่ห่างจากทะเลจีนใต้แค่สามร้อยกิโลเมตรเอง
แล้วก็ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะไฮลำก็ไม่ไกลจากเรานะ
พูดถึงนะแล้วกำลังเคลื่อนตัวลงมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้า
คาดว่าพายุจะทวีความรุนแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนแล้วก็จะเคลื่อนผ่านทะเลจีนตอนใต้
ทีนี้ล่ะมาใกล้เราเรื่อยเพราะว่ามันจะขึ้นเวียดนามนะฮะ
วันที่หนึ่งก็คือพรุ่งนี้หนึ่งสองสิงหาคมเนี่ย
จะทำให้ประเทศไทยมีฝนมากขึ้นขอให้มานะเหนือเขื่อนนะ
แล้วก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งโดยจะมีผลกระทบในภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือ
จะให้ทำให้ประชาชนในบริเวณนั้นเนี่ยจะต้องระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนตก
ที่หนุ่มปิดโทรศัพท์ด้วยนะคะที่สะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน นะ
ด่าตัวเองให้ดูหน่อยสิ ไลน์ขึ้น ไม่ผมปิดอยู่แล้วแต่ว่าเวลา ไม่คุณต้องปิดดิแล้วเวลาคนในกลุ่มน่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาจะส่งถึงคุณแล้วเขาเหมือนกับมีแอดข้างหน้ามาถึงคุณมันจะดัง
ถึงปิดเสียงแล้วก็ตาม จริง คือจะบอกว่ามารยาทตัวเองดีแล้ว
ตอนนี้พี่ลองส่งมาในกลุ่มแล้ว ไม่มีไม่ได้ไม่ได้เอาโทรศัพท์เข้ามา
เออใช่การเป็นพิธีกรที่เขาไม่ควรเอาโทรศัพท์เข้าฉาก
จริงๆเอามาแต่วันนี้ลืม อย่าหยิบขึ้นมานะ อย่าหยิบขึ้นมาเล่นนะ อย่าหยิบขึ้นมานะ ไม่มี เขาบอกว่าใครที่จะไปเกาะไหหลำแล้วก็ไปเวียดนามนะจะไปฮานงฮานอยเนี่ย
ตรวจสอบสภาพก่อนนะครับเพราะว่าจะมีพายุโซนร้อนนี่แหละ
จากนั้นนะคะวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง หก สิงหา
ที่เรากำลังจะเจอเนี่ยจะปกคลุมทะเลอันดามัน
คือเรามาทางเหนือทางเวียดนามด้วย
และทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็จะมีพายุที่มีกำลังแรงขึ้นด้วย

บริเวณภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออกจะมีฝนเพิ่มขึ้น
เพราะฉะนั้นภาคกลางก็จะเจอหนักเจอทั้งจากเหนือแล้วก็จากใต้ขึ้นมาเจอกันนะฮะ
อ่าวไทยจะมีคลื่นสูงสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองก็จะสูงมากกว่าสามเมตร
ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งแล้วก็รายงานที่เขาให้ระมัดระวังมากคือที่น่านที่พยาวนะคะ
เขาเตือนภัยอพยพเลยทีเดียวเพราะว่ามีงานมีรายงานภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ย
ทางจังหวัดทางภาคเหนือจะเกิดเหตุฝนตกหนักในจังหวัดน่านและจังหวัดพยาว
กระทั่งระดับน้ำเนี่ยมันจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
เขาบอกว่าอำเภอปัวใช่ไหมแองจี้
ปัวด้วยเหรอ ปัวเขาบอกว่าปัวเนี่ยจะโดนหนัก

นี้มาแล้วน้ำน้ำปลาไหลหลากแล้วคือดิน
ดินดินโครนถล่มในหลายพื้นที่

และขอให้ชาวบ้านเก็บเข้าของเครื่องใช้ไว้ที่สูง
และติดตามข่าวเรื่องระดับน้ำอย่างใกล้ชิด
เพื่อเตรียมพร้อมอบพยพขึ้นไปอยู่ในที่ปลอดภัย
ถ้าภาพนี้เป็นภาพปัจจุบันก็น่ากลัว

นี่คือ อันนี้คือภาพเมื่อวานที่ปัว
วัดแพร่ ที่น่านจังหวัดปัวใช่ไหม

ติดกับลาว เราเพิ่งอ่านข่าวว่าอะไรไม่มีน้ำ

แต่มันตกใต้เขื่อนอะเธอไม่ไม่ลงไม่ลงไม่ลงเขื่อนอะ
อยู่แล้วอย่างนี้ก็คือท่วม
แต่คราวนี้ก็ต้องรอแบบว่า น้ำป่า
ต้องระวังคือดินที่เขาบอกดินทรายถล่ม

ฉับพลันฉับพลันเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าสูตอนนี้ต้อง

ทันพี่เขาตอนนี้เขาให้เตรียมบางบางพื้นที่

คุณไง จะไม่ต้องโกรธ โอ้มันขึ้นทีละสองเมตรไง

ท่วมแล้วมิดเข่าเลยไอ้ยะ

ซึ่งเขาบอกว่าเราต้องเตรียมมือรับพายุโอเคล่ะ
ตอนแรกเราบอกว่าฝนฝนจะทิ้งช่วงไปอีกเดือนสอง

แต่อันนี้อยู่ดีพายุเนี่ยมันมาลูกแรก

สิงหาเลยเนี่ยจะมีมาจากทาง
ลูกเสืออะไรเนี่ย คุณครูคุณครูสอนไม่ได้นักเรียนกลับ
หนุ่มฉันเห็นตอนสิบเอ็ดโมงเธอก็พูดข่าวนี้
ทำไมเธอไม่เห็นจะไปถามว่าใส่ชุดลูกเสืออะไรอย่างนี้บ้าง

โอ้ตายอ่านเป็นเรื่องเป็นราวเธอ สักหน่อยค่ะตอนเช้าเป็นไงคะ สมมติสมมติสมมติน้ำระดับสมมติอะ
นอกจากนี้นะฮะยังมีรายงานภัยพิบัติทางธรรมชาตินะฮะ
ในหลายจังหวัดทางภาคเหนือแล้วก็เกิดเหตุฝนตกหนัก
ในจังหวัดน่านและพยาวอย่างนี้นะ

คนละคนเราต้องเปลี่ยนแปลงคนละคน
เหรอ บางทีแม่ฉันก็งงไงเธอฉันก็ เอออันนั้นไม่ใช่

พี่หนุ่มนะคะตอนนี้นะคะต้องเอาใจช่วยพี่น้องชาวภาคเหนือนะคะ

ไม่ใช่หนูบอกว่าตอนเช้าพี่หมวยเขาก็รับส่งพี่ดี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

คือมันด้วยความร้อนมันก็หลอมไปหมดเลย

แล้วก็จนไม่รู้ว่าหมายเลขทะเบียนคือหมายเลขอะไร

จากการตรวจสอบเบื้องต้นเพราะว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยไปชน

สภาพหน้าเนี่ยรถยุบถึงห้องเครื่องพังเสียหาย

ไม่พบเจ้าของรถหรือคนขับ
แต่อย่างใดเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่ารถดังกล่าวเนี่ย
น่าจะขับขับมาด้วยความเร็วสูงพี่

รถยนต์ก็พุ่งชนท่อคอนกรีต
ที่วางอยู่ริมถนนนะฮะอย่างแรงจนเกิดประกายไฟลุกไหม้
คนขับคิดว่าน่าจะหนีออกมาได้นะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้สืบสวนตามหาคนขับ

แล้วอุบัติเหตุนี้แท้ที่จริงแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง

ก็สคริปต์กูก็เห็นว่าเขาจบแค่นี้ว่าจะคนกลับรอด

รอดชีวิตอยู่ ไม่เจอ ยังไม่เจอ

กูเป็นหมอดูเหรอ ฮะ

คุณแม่ก็ลองวิเคราะห์ดูอย่างเมื่อกี้โอ้ข่าวดรอ่านคุณแม่ยังวิเคราะห์ได้เป็นฉาก
อันนี้ก็วิเคราะห์หน่อยเขาน่าจะไปไหนก็บอกเอออาจจะเออเขาบาดเจ็บเหมือนหนีไปแล้วหรืออะไรก็ได้
ถ้าตอบแบบหนุ่มกัญชัยตอนสิบเอ็ดโมงก็ผมคิดว่าผู้บาดเจ็บน่าจะไปโรงพยาบาล
ไปเช็คอาการเดี๋ยวตำรวจคงจะต้องติดตามอีกทีเนี่ยแต่ถ้าตอนเย็นปุ๊บเขาหายไปไหน
กูจะไปรู้ไหมว่าหายไปไหนก็สคริปต์เขาก็ไม่ได้บอกฉันว่ามันเขาหายไปไหน
เออถ้าสมมุติเขาเหาะเหินเดินอากาศได้ฉันก็จะบอกเธอเอาอีบ้าจะรู้ไหม
ก็รถมันไหม้ขนาดนี้แล้วคนหายไปไหนถามก็ถามได้ยังไงอะ
ไม่ได้เขียนคิ้วคิ้วนี่มันจะสักถาวรไงแล้วมันก็ต้อง ผมรู้คุณสักเพราะคุณบวช
เรื่องต่อไปฮะขอเอาใจคนที่รักแล้วก็ใส่ใจในเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายกันหน่อยแล้วกันนะ
ต้องถามว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้มีแค่น้ำหอมนะฮะที่ช่วยเสริมบุคลิกภาพ
กลิ่นหอมของเสื้อผ้าก็ช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพเหมือนกันนะ
วันนี้เรามีตัวช่วยมาฝากท่านผู้ชมฮะ
นี่เลยค่ะใหม่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสมาร์ทสูตรเข้มข้นพิเศษ
ติดทนเพิ่มขึ้นถึงหกเท่าช่วยลดกลิ่นอับชื้นบนผ้า
ถนอมแล้วก็ปกป้องเส้นใยเสื้อผ้าโดยมีประสิทธิภาพ
ช่วยทำให้ผ้านุ่มลื่นไม่รีบตัวแล้วก็ทำให้ผ้ารีดง่ายด้วย
นวัตกรรมน้ำหอมที่มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่
พร้อมแนวกลิ่นหอมระดับน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์นะฮะ
แถม กลิ่นนั้น ยัง ติดทนนานอีกด้วย ดอกไม้ใหญ่ มาก
ลองดมดูสิครับ ดมสิคุณหยิบมา

นี่นี่นี่ โดยความหอมเนี่ยนะคะจะถูกห่อหุ้มไว้ในแคปซูลเล็ก
เมื่อได้รับการเสียดสีฉันชอบสีฟ้า
เพราะถ้าเราขยับร่างกายท่านผู้ชมคะ
ซูลความหอมมันจะแตกตัวแล้วก็ปล่อยกลิ่นหอมกระจายออกมา
เหมือนมีน้ำหอมติดตัวช่วยเติมความหอมให้ทั้งวันเลย

แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ

ใช่แล้วข่าวแปลก เธอเธอ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เธอมีลูกมีเมียนี่เธอก็งกเหมือนกันเนาะ

เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวกลับมาครับ
มีลูกมีเมีย

เกิดอะไรขึ้น ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออก

เราก็จะไปกันที่จังหวัด

บ้านภูเขาทองกูเล่าอยู่ฮะแต่แป๊บนึงนะฮะ

ก็ฟังสิจะถามทำไมก็เพิ่งเริ่มว่าจังหวัดอะไรอะไรยังไง

คุณไม่เหมือนนายกนะเมื่อกี้ ทำไมอะ เออว่ะ
คุณแม่มีเหมือนนายกนะเมื่อกี้ นาฬิกาแพง เขาเคยซื้อให้ไงอันนี้ไง นี่

พบว่าภายในบ้านเนี่ยมีคนมาขอทาแป้ง
รูปหาตัวเลขจากก้อนหินเส้นผ่าศูนย์กลาง

สูงแปดสิบเซนติเมตร

รูปทั้งวันนายประยงเนี่ยได้ตั้งเอาไว้นะ
ติดกับตรงเสากลางบ้าน
มีถูกเทียนเครื่องบูชาชุดไทยแขวนเต็มเหนียวเลยเธอ
นายประโยงบอกว่าสาเหตุที่มีคนมากราบไหว้ขอหวย
เนื่องจากว่ามีการบอกเล่ากันปากต่อปาก
หลังจากที่ชาวบ้านถูกหวยในงวดที่ผ่านมา
ซึ่งก้อนหินดังกล่าวเนี่ยนะฮะนายประยงได้

เออที่ไม้กลายเป็นหินมันก็จะมีเยอะนะ
ก็คือเป็นอยู่ดีรถก็ขุดไปเจอ
แล้วหลานก็นำเอาเข้ามาที่บ้าน
แต่จริงแล้วเมื่อเอาเข้ามาปุ๊บตัวเองเกิดอาการกลัวขึ้นมา

ไอ้หลานเกิดอาการกลัวก็เลยเอามามอบกับตน

ไม่มีใครสนใจไม่มีใครให้ความสำคัญ
ต่อมามีนักธรณีวิทยามาดูแล้วบอกว่า
อันนี้เป็นซากฟอสซิล
เป็นซากฟอสซิลของไม้ที่กลายเป็นหิน
อายุนะของหินนี้เขานักธรณีวิทยาบอกไม่ใช่ศัยศาสตร์นะครับ
เขาบอกว่าอายุเนี่ยเป็นร้อยล้านปีพี่
เป็นร้อยล้านปี

ร้อยละ หมายถึงคนที่เก็บมาก็ไม่ได้รู้
ก็เห็นมันแปลกดีหินลายไม้อะไรอย่างนี้นะ เอารถขุดถนนปุ๊บ

เมื่อช่วงต้นเดือนเนี่ยนางทองศรีซึ่งเป็นหลานสาวเนี่ย
ได้ไปขอลูกสะพ้ายนะฮะ ต่างบ้านเอาไว้
เงินอะมันก็ไม่พอจะไปขอลูกสะพ้ายเขาไง
จะไปแต่งงานเงินก็ไม่พอนะครับ
ยังไงก็หายังไงไม่พอใจจึงมาปรับทุกข์ตรงเนี้ยหน้าหินเนี่ย นี่นี่นี่ อะไร มวล

ก็ทำตามเอาแป้งไปทาทาทาทาปรากฏเห็นตัวเลขหนึ่งหนึ่งและสองเก้าขึ้น
มาอยู่มุมด้านข้าง จึงเอาไปแทงหวยถูกทั้งสองตัวต่อมาวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาชาวบ้านมาขอหวยอีกแม่ ฟอสซิลให้โชคห้าหกเจ็ดเรีย

คนก็เลยแบบว่าโอ้โหเชื่อกันใหญ่
เพราะแต่เห็นที่มันติดขึ้นมาเนี่ยคือห้าหก

เพราะว่าเชื่อว่านี่ไงชุดไทยมาแล้วกัญชัยดูสิ

ไปแต่งลูกสะพ้ายเนี่ยก็ให้ไปขอเลขจากก้อนหิน
ตนจึงเห็นเห็นเป็นหนึ่งหนึ่งแล้วก็สอง

ก็เห็นว่าหินเนี่ยหน้าทำไมมันคล้ายคนจังเลย

ต่อมาวันวันหวยออกที่ผ่านมา

ไทยก็เลยเต็มบ้านเป็นประการเช่นนี้

โอ้ย อีเนี่ย นี่นี่นี่ แป้งไหม

ดูอยู่เนี่ยตรงนี้เหมือนช้างไหมเธอเห็นไหมไหน
ตรงมุมพี่นั่งเนี่ยเป็นตาตา

ใช่ใช่แต่ว่าช้างก็

อันนี้เป็นหินฟอสซิลแล้วใช่ไหมฮะ อีกหนึ่งคน ฟอสซิล ช้างปะล่ะ

เขาบอกว่าออกมาเนี่ยเหมือนงวงช้าง เหมือนงวงช้างนะ
คือที่บ้านเลขที่สามสิบแปดทับหนึ่งนะครับ
ที่หมู่สามตะบนวังดาน
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ

มีเนื้อมะละกอยื่นออกมาเหมือนงวงช้างนะฮะ

ออกมาแล้วเห็นไหมแล้วตะวัดนั่นน่ะข้างหน้าเห็นไหมฮะ
เจ้าของบ้านก็คือนางสิริพรทุ่งไทยสงฆ์นะฮะ

คือแกบอกแกไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย
โดยผลด้านข้างเนี้ยออกมามองดูแล้วเหมือนกับ

ดูอีกทีคล้ายช้างสามเสียน นั่น
เขาบอกแบบนั้นนะฮะเคยเห็นมรกอต้นนี้ออกลูกลักษณะนี้มาก่อนหน้านี้
แต่ไม่ได้ให้ความสนใจหรือมองเห็นว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับ
ครั้งนี้ก็ออกลูกมาลักษณะแบบนี้อีกรอบหนึ่ง
ตนได้ไปปลูกมะละกอเอาไว้กินสองต้นนะฮะแรกนั้น
ก็ออกลูกมาปกติดีแต่ลูกไม่ใหญ่มากนักไม่ได้เปลี่ยนแปลงพันธุกรรมใดๆทั้งสิ้น
กระทั่งเมื่อสามวันที่ผ่านมาครับไปเห็นมรกอรูปร่างแบบนี้หล่นจากต้นลงมา
ตนก็ยังไม่คิดแปลกใจนะครับเพราะว่ามะละกอต้นเดียวกันเนี่ย
ก็มีรูปเอ่อมีรูปปกติทั่วไป ต่อมาก็มาเห็นว่ามะละกองวงช้างเนี่ย
มันหล่นลงมาจากต้นอีกแล้วก็ดูคล้ายกับช้างสามเสียนก็เลยหยิบมาดู
ก็เห็นว่ามีรูปร่างหน้าตาแปลกนะฮะประกอบกับมีเพื่อนบ้านพูดว่า
อาจจะมีโชคมีลาบตนเองจึงเก็บใส่พานแล้วก็นำมาวางบูชาเอาไว้
ถูกไหมหวย เอามาไว้ข้างล่างใต้หิ้งพระนะ
ก่อนหน้านี้ตนเองก็เป็นนักเสี่ยงโชคคนหนึ่ง
มีคนบอกว่าให้ซื้อเลขตามทะเบียนรถยนต์แล้วก็จักรยานยนต์
ที่มีเลขใกล้เคียงกันก็คือทะเบียนรถจักรยานยนต์คือหกเจ็ดสี่

เจ็ดสี่หนึ่ง เหมือนเลขวันนั้นไงคุณแม่ข่าวข่าวข่าวคลอดลูกอะ

เมื่อบ่ายที่ผ่านมาอีกหน่อยเดี๋ยวเราจะมีแบบลอตเตอรี่แบบใหม่

แล้วเวลาจ่ายเบื้องต้นนะตอนนี้เขาประชุมกันออกมานะ
จ่ายหนึ่งต่อเจ็ดพันอืมหนึ่งต่อ

ถูกกฎหมายแล้วจะเป็นเหมือนล็อตโต้อะ

วันนี้เขาประชุมกันมาเนี่ยเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ย
ว่ามันมีมติเห็นชอบแล้วให้ดำเนินการผลิต
ผลิตภัณฑ์สลากรูปแบบใหม่
ในรูปแบบสลากภาพสิบสองนักศัตริย์จำหน่าย ออกไง
จำหน่ายเฉพาะผ่านระบบออนไลน์นะฮะ
โดยหลังจากนี้ก็จะต้องให้คณะกรรมการส่งเรื่องนี้
ไปสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา

หนึ่งขั้นตอนการจ่ายเงินรางวัล

แล้วก็ต้องนำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
แล้วก็บอกว่าส่วนการออกสลากเนี่ย

เอาจริงแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันจะเป็นระบบออนไลน์

จะไปซื้อกับหมา ไอ้อีบ้าแต่อันนี้มันซื้อระบบออนไลน์
อ๋อเขาบอกไปซื้อกับคนผมไม่เข้าใจจะไปซื้อกับหมาที่ไหน
เธอเลือกเป็นเรื่องหมาหมาหมาลิงอะไรอย่างนี้
แล้วไงมันออกมาเป็นสิบสองตัว
ก็อยากจะเห็นเหมือนกันมันจะเป็นสิบสองนักศัตริย์น่ะ
เดี๋ยวเอาให้เขาออกมาชัวร์ก่อนว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรู้อีกทีหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าไอ้เนี่ยแบบว่าการ รายเดือนอย่างนี้แบบวะ

รัฐบาลรายสิบห้าวัน
เขาก็จะขายใบละห้าสิบบาทไง
จะออกรางวัลสองครั้งต่อเดือนในวันที่หนึ่งกับสิบหกเหมือนกันเลย

เจ้ามืออีกอันนึงแล้วเขาก็บอกว่าอย่างที่บอก
หวยหวยหวยหวยใต้ดินอะปีหนึ่ง
ทำไมเขาไม่แบ่งขายหุ้นไม่น่าจะดีเนาะ

บางคนถามว่าถ้าสมมุติรุ่นรุ่นรุ่นตารุ่นยายรุ่นปู่รุ่นย่า

เหมือนหน้าหน้าร้านสะดวกซื้อคงจะแบบ
มันจะมีสองอย่างขายผ่านเครื่องกับขายผ่านแอปพลิเคชัน
อีกเรื่องหนึ่งขอตะเคียนเรื่องหนึ่งกลับไปที่ตะเคียนนะคะ
เป็นต้นไม้ยอดฮิตในช่วงทุกสิบห้าวันจะต้องมีต้นตะเคียนเกิดขึ้นมา

มีข่าวมาว่าหลายคนจากหลายจังหวัดเนี่ยทยอยไปที่นี่
เพราะว่าพบต้นตะเคียนเก่าแก่ทีเดียวสามต้น
มีเศษกระเบื้องโบราณมีหม้อมีหายมีเครื่องใช้ต่าง

เพื่อเอามาเอาน้ำมาใช้ยังไม่ได้เป็นเรื่องอะไรเลย

เขาก็มาเอาเอาขึ้นมาเนี่ยก็ยังไม่เห็นอะไร
ปรากฏชาวบ้านที่มาขุดห้วยมาขุดไอ้ลำห้วยเนี่ย
นอนพักก็เลยฝัน

ตกใจก็เลยไปเลยไปพบหลวงพ่อพระรถ
มนต์เพราะเชื่อว่าลำห้วยแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาไว้

นายหนูเล่าต่อว่ากรรมการหมู่บ้านก็เลยเดินทางไป

ก็พอเมื่อเข้าทรงก็เลยทราบว่ามีต้นตะเคียนเก่าแก่ฝังมานานแล้วตัวเอ่อต้นหนึ่งคือสาวน้อย ต้นที่สอง ชื่อไทยรุ่งเอ๊ะอันนี้เหมือนบริษัทรถนะ ต้นที่ สาม เออชื่ออะไรนะสาว เนี่ยเห็นไหมนางค่อยๆนางค่อยๆประกบแล้วก็ค่อยถูเห็นไหมเนี่ย ต้นที่สามชื่อเจ้าขุนบุญมีจากนั้นร่างทรงก็เดินมาปักแนวเนี่ยนะฮะ
เมื่อนำรถแบ็คโฮลมาขุดก็ขึ้นมาจริง

และเศษกระเบื้องของโบราณอีกมากมาย

แองจี้พี่ต้องพูดนะอันนี้ตามข่าวนะไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรแองจี้มันว่างมาให้ไปเจอ สมชนะโอเค
กศธช เก้าหกสี่
โดยทางคณะกรรมการจะมีพิธีอันเชิญต้นตะเคียนทั้ง
สามต้นไปไว้ที่วัดท่าลาดในหมู่บ้าน

ฝากเรียนพ่อแม่พี่น้องที่มีความศรัทธามาร่วมงานด้วยทุกท่านนะครับ

เขาบอกว่าเลขเด็ดที่ฝังอยู่ในเศษกระเบื้องที่ขุดขึ้นมาได้นั้นคือ ห้าสาม

เจ้าพ่อเจ้าแม่เนี่ยคือชอบกินน้ำแดงมากเลยเหรอ

ท่านอาจจะไม่ได้อยากกินก็ได้ท่านอาจจะเป็นเบาหวานก็ได้ป่ะวะ
ทำไมต้องเอาไปถวายเจ้าพ่อเจ้าแม่ด้วยผมไม่เข้าใจ

เอาสิบเอ็ดโมงมีคำถาม สิบเอ็ดโมงไม่มี
ไม่ก็ดีแล้วเขาเขาเป็นพิธีกรดีเด่นที่สามารถแยกร่างได้ดีไง
คน ก็บอกคนละคน เออคนละ

โอ้ หล่อ เหรอคุณไม่ยอมไปเนี่ย
คุณแม่แต่เลขมะละกอของพี่หนุ่มอะ
เจ็ดสี่เลขของพี่เหมียวเก้าหกสี่ ไปอีกที่ดีกว่านะฮะไปที่ อำเภอด่าน จังหวัด เราอย่าท้อ
ครราชศรีมา มันเกิดต้นสะเดาประหลาด ดินแดนหลวงพ่อ
เป็นยังไงอยู่ดีออกกิ่งก้านเนี่ยนะมีใบสีเหลืองทองทั้งต้น

เกิดอยู่กลางไร่ข้าวโพดนี่แหละของนางสุธิรามงขุนทศอายุสี่สิบเก้าปี
บ้านเลขที่เขาสอง ยี่สิบสามทับสองหมู่ที่สิบสามเนี่ย

ได้มีคนไปขอ หวยแล้ว ถูกเลข รางวัลเนี่ยก็เลยมีการลำแก้บน อะไรอะเลขอะไรแม่
มีคนเคยถูกลอตเตอรี่เนี่ยนะฮะรวมทั้งนางนางสุธิราเนี่ยเจ้าของที่
ก็ถูกกับเขาไปด้วยนะจนคนบอกปากต่อปากเท่านั้นแหละ

แสดงตัวว่าตัวเองเป็นปู่ฤษีนารอด

ภูมิเปิดโลกรับโชค นั่นไง
เมื่อมาปุ๊บนี่ไงมาทำเปิดเปิดเปิดเปิด

โดยปู่ฤษีเนี่ยแต่งชุดขาวจุดทูบจุด
เทียนหลายมนต์ทั้งภาษาบารีและภาษาไทย

โดยปู่ฤษีเนี่ยก็บอกว่าทำ
ขออนุญาตลุกคเทวดาเจ้าที่เจ้าทางในบริเวณนั้น

เปิดโลกโภคทรัพย์

เพราะอยากจะได้ร่ำได้รวยอยากให้ทุกคนที่มากราบมาไหว้เนี่ย
ต้นสวยนะสีดูดีเป็นสีทองทองนะ
ก็เอาน้ำมนต์เนี่ยแหละเอาน้ำมนต์เนี่ยมาใส่โอ่งน้ำมังกร
ขนาดเล็กข้างต้นสะดาวให้คนดูเลข

มาแสดงชื่อว่าหมอเรียน

ท่ามกลางคอหวยที่หาเลขเด็ดกันจำนวนมาก
ทั้งวันทั้งคืนมีแต่คนเข้าคนออกตรงนี้นะครับ

เข้าออกเข้าออกเนี่ยเป็น หนึ่งพัน คน
ก็มีร่างทรงมาทำพิธีอีกสองคนนะ
แต่ละคนที่มาทรงนั้นตนดูไม่ออกว่าให้เลขอะไรวะ
กันเลย คนเข้าทรงเยอะ

มีแต่คนที่ติดตามร่างทรงเนี่ยที่เคยเห็นการทรง
นี่นี่นี่นี่นี่อันนี้สำคัญ ไหนดูสิ เป็นรูปดอกบัว เอฟซีร่างทรงอะฉันจะรู้
หลายคนก็บอกว่าจากปู่ฤษีนารอดก่อน
ที่มาจากปู่ฤษีนารอดเนี่ยให้เป็นเลข
นี่ห้าเจ็ดนี่นี่ศูนย์ห้าเจ็ดตรงไหนนะฮะ
แล้วก็ร่างทรงนะแล้วก็เลขจากร่างทรงคือ

พบว่าประชาชนจำนวนมากนะฮะเดินทางไปหาเลขที่ต้นสะดาวทองมีทั้งหลูบแป้งในที่เดิมบางคนบอกอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นด้วยตาเปล่า
ชัด แจ๋วเลยนะหลายคนก็ต้องหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายเก็บไว้บอกว่ามันแล้วแต่ดวงใครดวงมันก็ต้องขยายดูชัดๆหลายคน นี่แหละไฮไลท์ ว่า

ชาวบ้านเขาบอกว่าไงรู้ไหมสิบคนก็เห็นแบบสิบอย่าง
ว่าในไอ้เนี้ยในในอ่างน้ำมนต์ที่
ปู่ฤษีจากชายภูมิมาทำคนเห็นเป็นเลขสามสามหนึ่งบ้าง แล้วแต่คนเห็น ไหนอะตรงไหนว่าสามสาม

ไหนวะ จินตนาการจริง บางคนก็เห็นเป็นเลข ตอนนี้เขาคนโอ้โหซื้อกันแล้วหาไม่ได้แล้วนะ
เหรอบางคนก็เลยเห็นเป็นเลขเก้าสิบห้าเก้าสิบหกเออ
เห็นเป็นไงเก้าห้าเก้าหกก็ไม่รู้บางคนก็เห็นเป็นเก้าสิบสองคือคนเป็นพันคนมันก็เห็นแบบร้อยพ่อพันแม่
ละหนึ่งถึงสิบหมดละ ตรงไหนเลขเก้า ของแก้มบุ๋มก็เลขเก้านะ
แก้มบุ๋มจับงูเหรอใช่แต่ล่าสุดนางให้เลขกับเลขเก้า
บุ๋มมันทำไงรู้ไหมจริงแล้วมันมีงูเผือกอยู่ตัวหนึ่ง
มันก็เอาตัวเลขวางไว้แล้วแต่แล้วแต่งูจะไปหยิบมาดู แล้วมันก็ถูกทุกงวดเลย
ไอ้แก้มบุ๋ม มันชอบไปช่วยหมาช่วยแมว มันเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงเงี้ยเหรอ
มันชอบไปก็เอาไปบ้านมันหมาแมวเต็มบ้านไม่เห็นหรืองูเต็มบ้านจะไม่ได้
ใช่นางมีงูตัวหนึ่งแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เลี้ยงงูตัวนี้มาถูกทุกงวด
แล้วก็มีแมวตาบอดมันไปเก็บมาจากข้างถนนไง
แมวตัวนั้นก็จะให้โชคให้ลาบจนแบบว่าคาเฟ่สัตว์ของมันจะกลายเป็นที่ให้หวยไปแล้วทุกวันนี้

ใครคือพิธีกรลง อ่าง เอาพระเอกใช่ไหม พระเอก พระเอกพระเอก พระเอกแหม จัดหนักจัดหนัก ใครคือพระเอกไปอ่าง จัดหนัก เออ
ทำอ่างแตกน่า อับอายมาก บ้านบังบ้านพัง ใคร

ขนาดนั้นวะ อ่างแตก อ่างแตกเลย งงมากอ่างแตกเจ้าค่ะเดี๋ยวช่วงหน้า

พังดูลายมือมัน
เอกอ่างแตกเธออย่าอุ้ยได้ไหมแต่จริต
ไม่ผมตกใจเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไม่อุ๊ยแล้วนะ
เป็นข่าวที่กระตุกต่อมเมาส์ใครหลายคนเลยจริง
ทำไมสำหรับข่าวลืออักษรย่อจากดาราจากช่องบันเทิงช่องหนึ่ง
ดาราภาคอีสานก็เยอะแยะนี่ และเมื่อไม่มา ถ้าพระเอกมันก็แคบเข้ามานะ
กี่วันนี้ได้เดินเมื่อไม่กี่วันมานี้ได้เดินทางไปเตะฟุตบอลเธอไปกิจกรรมเตะ ฟุตบอล ใครล่ะใครอะ โดยเจ้าตัวเนี่ย
ไปเตะฟุตบอลที่ไหนคุณแม่เขาบอกไหม ไม่เขาไม่ได้บอกไปเตะฟุตบอลน่ะนะ
ในพื้นที่โดยเจ้าตัวเนี่ยยังเอาเพื่อนร่วมวงการมาเตะบอลครั้งนี้อีกด้วย
แต่สงสัยเหมือนจะเสียเหงื่อกันไม่พอคุณ เจ้าตัวเลยยกกวนไปตอกกันยกสองยกกับน้องๆหนูๆเธอนะฮะ
เท่านั้นยังไม่พอพนักงานโรงแรมหนึ่งมาว่าแม่กิจกรรมนี้รุนแรงจริงๆรุนแรง

คือแล้วไปโรงพยาบาลไง แต่เขาก็เป็นแฟน

เป็นดาราผู้ชายกับผู้ชายกินกันเถอะนะ เขาเขาก็ดีต่อกันอยู่นะ ก็ดีกันอยู่ เขายังดีกันไหมเธอ เขายังเป็นแฟน

แล้วกินกันยังไงแล้วไปหาหมอหมอ อันนี้ก็จำเก่งๆนะตอนนั้นยังไม่มีโซเชียล เออ ไม่ต้องมาหลบกล้องอยู่ตรงนี้ อีมด ไม่มี ไม่แต่คุณแต่เขา
คุณแม่มันมีตั้งหลายคนอีกคนนึงที่ดาราอยู่แถวนี้ที่เขาจ้างผู้ชายไป
นี่ไงไปแบบไปแบบเขาจะชอบนั่งดูจิบวายดูแล้วก็ให้ผู้ชายที่จ้างอะจัดการแฟนเขา
ไง เออ แล้วก็พอสักครึ่งทางนางค่อยไปร่วม ไม่ได้คุณแม่บอกเดี๋ยวหนูโดนอีกแล้ว รู้จักสิ อื ม ใคร ฉันรู้จักป่ะ เรื่องพวกนี้หนุ่มจะไม่ยุ่งแล้วล่ะต่อไปเนี้ย เพราะหนุ่มยุ่งที่ ใครวะ
เป็นข่าวทุกทีเลย ไม่เอาแล้ว ไม่เอาไม่เอาแล้วกลัวมากเลยให้มดดำกับแองจี้เล่น ก็พี่หนุ่มเป็นคนน่าเชื่อถือไงพี่หนุ่ม
กันไปเองนะ จ้ะ มาดูน้องกันน้องกันนภัสน้องกันนภัสระหว่างหาระหว่าง
นะน้องกันนพัฒน์กับมารีเบอร์เนอร์ที่มีกระแสดราม่าเรื่องแฟนคลับแบบ
ว่าถูกบล็อกอะไรต่ออะไรที่แฟนคลับไม่ปลื้มที่น้องกัน

ใจไปในงานมิตติ้งด้วยอย่างเงี้ยปรากฏว่า
ลับซึ่งหลาย ๆคำถามมีหลายคำถามที่เขาตอบแล้วแฟนคลับ หลายคนก็ยิ้มขำๆกันไปหนึ่งในคำถามนั้นก็คือหยุดที่มารีคนเดียวใช่แล้วหรือไม่ คำตอบก็คือหยุดแล้ว แอนตี้แฟนแอนตี้แอนตี้แอนตี้แอนตี้แอนตี้มารีพร้อมกับบอกว่าอีก สอง ปีจะแต่งงานแน่นอนโว้โหซึ่งคำตอบดังกล่าว ทำไมอะ แอนตี้ใช่ไหม
มารีก็เขินไปไม่ถูกเลยทั้งคู่ก็เฉลยว่าหนุ่มกันนั้น
ตอนเล่นละครด้วยกันมารีเขาก็รู้สึกเล็กในใจว่า
ฉากที่จูบกันอีกสองคนนี้มันแย่งอะไรกันอยู่ จูบกันมีสัมผัสพิเศษบางอย่างที่ทำให้รับรู้ได้เฮ้ย
ทำไมอะ นางเล่นละครด้วยกันเหรอแองจี้ พี่ไม่เข้าใจจูบกัน
นี่ไงลูกกรุงไง ตอนหลังก็ไม่ได้กันนะใช่ไหม ใช่เล่นละครด้วยกันจบ
เธอก็ไปแต่งงานคนอื่นในในเรื่องนะหลายคนดูคลิปดังกล่าวเขาบอกว่าหยุดยิ้มไม่ได้จริงๆนะฮะ
เป็นกระแสความรักที่สวนกระแสประเด็นดราม่าแฟนคลับไม่ปลื้มจริงๆที่แฟนคลับไม่ปลื้ม อื
อะไรเนี่ยมิวพาไฮโซเซ็นพบญาติได้คนละ
บอกเตรียมตัวจะเป็นเจ้าสาวอีกคนนึงนะฮะ สำหรับ นางเอกมิวนิษฐานะครับ คุณ เอาไปเก็บ
หลังจากที่แฟนหนุ่มไฮโซเซนเนี่ยนะฮะทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานนะฮะ
แหวนเพชรเม็ดเป้งพร้อมกับของขวัญเป็นน้องหมาสุดน่ารัก
มอบให้กับน้องมิวนะครับ ซึ่งตั้งแต่ประกาศข่าวดีกันไปน้องมิวก็ยังไม่ได้มีการออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการ เพราะกำลังใช้เวลาเที่ยวกับครอบครัวอย่างสนุกสนานมีความสุข และล่าสุดนะฮะมิวเองได้พาไฮโซเซนนั้นไปร่วมทริปจริงๆ
ซึ่งทริปนี้ไม่ได้เจอแค่คุณพ่อคุณแม่นะฮะของ น้องสาวของเจ้าตัวเท่านั้นนะครับ
เพราะยังมีบรรดายาดพี่น้องลุงป้าน้าอามาด้วย
เรียกได้ว่าครบทีมนะฮะที่ดูจากภาพแล้วก็น่าจะเป็นครอบครัวอบอุ่นมาก
เนี่ยนะครับโอ้โหคณะใหญ่มาก ใหญ่สิ ไปเจอกันทั้งคณะ
เนี่ยนะฮะ เออบอกดูแล้วอบ ไปเจอทั้งครอบครัวเลย ทำไมครอบครัวใหญ่อย่างงี้วะ เนี่ยนะครับ
เมื่อสี่วันที่แล้วคุณแม่ มี มีอะไร อะไร
นี่ไงที่ว่าไปไปเตะบอลน่ะ ใคร มันไม่ใช่หรอกไอ้คนนั้นน่ะ
ถ้าสมมุติคนที่ตั๊กพูดฉันไม่เชื่อ ผู้หญิงถึงผู้หญิง ไม่ใช่
ไม่ใช่ที่พี่ตั๊กพูดผู้หญิงถึงผู้หญิงนะเธอ
อันนี้ผู้ชายจริงไปเมื่อสี่วันที่แล้ว
ไปเตะบอลที่ไหน ไม่รู้ ฉันรู้

อีแก๊งนั้นลูกชายฉันก็ไปด้วย

แต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่คนนั้นเธออืม

โอ้ยกูเปิดเองก็จะเอียงกี้

พักก่อนเดี๋ยวกลับมาให้เขาเปิดกันไปก่อนเดี๋ยวกลับมานะฮะ

อ้วนผัวไม่ทะเลาะคืออะไรแปดปีอ้วนพี่อ้วน

หอมใช่นะครับ

แล้วนะเนี่ยเธอต้องไปโบท็อก ไม่ใช่จริงๆนี่กลับไปคุยที่บ้านได้ไหมเรื่องโบท็อก

ไม่เยอะแล้ว สิบนาที เยอะนะแต่เยอะนะ

กำลังร้อนแรงเวอร์จากบท

ครับก็รับประกันความแซ่บทะลุจออายุก็เกินจริงแล้วนะครับ

แต่ว่าขอบอกเลยว่างานนี้การแสดงไม่ทิ้งแน่นอน
เพราะว่ายังรักที่แสดงต่อไปเรื่อย
ส่วนอีกงานนะครับที่เจ๊ยอดดอยเนี่ยนะฮะทุ่มเทเหมือนกัน

ที่ร่วมด้วยช่วยกันกับผัวของเธอนะฮะคือหมอยง

เรื่องรักของอ้วนรีเทิร์นนะฮะกับหมอยงนั้นก็น่าสนใจนะฮะ
เป็นชายรักชายที่รักกันมานานหลายปี
ไม่น่าเชื่อนะครับว่ารักนั้นจะยืดยาวได้ขนาดนี้

ปีที่เรารักกันมานั้นไม่เคยทะเลาะกันเลย
ไม่เคยพูดไปดีใส่กันเพราะเรารู้กันนะฮะ
ถ้าตอนไหนใครมีอารมณ์ร้อนอารมณ์ไม่ดีจากเรื่องอะไรก็แล้วแต่

ต้องรอให้ต่างฝ่ายต่างอารมณ์เย็นลงก่อน

หมอยงเข้าใจเราแล้วก็ใส่ใจเราดีมาก

แต่อ้วนรีเทิร์นจำได้ไหมครั้งหนึ่งจะไปนอนกับศพนะ

คือไม่ใช่ทหารนี้คือทหารทหารเกณฑ์ สมัย ก่อนน่ะ ทหารเกณฑ์อะ
แล้วนางก็เล่าให้ฟังว่านางก็ขึ้นไปบนสารา

ก็ไปพี่คะพี่คะไปสะกิด
กิด เข้าไปในมุ้งเข้าไปในมุ้ง

ไปไปมาเอ๊ะทำไมตัวมันเย็นแข็ง
ผี นอนอยู่กับศพ

แล้วทำไมเขาทิ้งศพไว้อย่างคือคนต่างจังหวัด

เขายังไปเข้าโรงเขาเอาศพมาพักไง
แล้วก็ปูนมุ้งกางมุ้งให้ศพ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

เขาเขาบอกแล้วเขาใส่กางเกงค่ะแม่ ไม่ได้ใส่
เขาใส่กางเกง นั่นแหละยิ่งกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหาร
ขอให้นะเป็นนักบอลระดับโลกมีสิ
โอเคงั้นเอาขอเสนอเจธนาทิพย์ขั้น
พูดเลยว่าใส่ จะใส่ได้ไง
งจี้ฉันนั่งดูเนี่ยเป็นร้อยรอบแล้วเนี่ย

จี้มันเปิดเอาออกทีวีไม่ได้ไง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้

เจชนะทิพย์เนี่ยยังไงยังไงกับมุกดานารินนารินนารินทรักษ์ช่องเจ็ด
เขาบอกว่าเหมือนทั้งคู่จะสนิทสนมแล้วก็มีคอมเมนต์หยอกล้อกันในอินสตราแกรม

ฝ่ายหญิงออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็เปิดปากอะไรวะเนี่ย
แฟนเขา มันออกไม่ได้

เขาไปถามมุกดามาถามมุกดาล่าสุดมุกดามาเปิดใจเรื่องเจ
เขาบอกว่าก่อนนักข่าวก็ถามว่าก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์เหมือนว่าเขาจีบใช่เปล่า
มุกดาก็บอกว่าถามว่าท้าไหมคือเรามั่นใจแล้วเขาไม่จีบเรา
สิ่งที่มุกพูดไปเพราะรู้ว่าเขาเป็นพี่ไม่ได้คิดอะไรจริงเลย
กล้าที่จะพูดออกไปอ๋อมีรูปคู่ด้วย
แต่ตอนที่เจอกันเนี่ยเขามีท่าทีจะจีบใช่ปะล่ะ
เขาเป็นคนตลกท่าทางบางท่าทางของเขามันอาจจะเป็นคนรู้สึกอย่างนั้น
แต่มุกว่ามันไม่มีอะไรจริงแล้วเขาแอบหยอดบ้างไหม
เขาก็หยอดตามสไตล์เขาเขาเป็นคนสนุกแล้วก็ตลกอยู่แล้ว
เขาหยอดแบบไม่คิดอะไรไงคะโอ้ปฏิเสธทุกข้อเก่าหานะฮะ
หรือว่าเขาออยนักข่าวนี้ก็สุดยอดจริงนะ
น่าจะไม่ได้อ่อยค่ะเพราะนอกเวลาตอนนั้นเวลาไปเที่ยวกันเขาก็แซวทุกคน
ก็เราก็เลยไม่ได้คิดอะไรเรารู้อยู่แล้วว่าเขามาจีบเราใช่ไหม
เราเฉยไม่ได้รู้สึกว่าเขาจีบแต่ตลกไหมก็ตลกดีค่ะ
หลังจากที่สัมภาษณ์ไปครั้งก่อนเขามีทักมาถามอะไรบ้างไหม
ก็ไม่ค่ะคุยกันครั้งแรกครั้งเดียวพอมีข่าวออกก็ไม่ได้คุยเลย
อย่างที่บอกอะพี่เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามีอะไร
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรพิเศษว่าพอตกเป็นข่าวแล้วเนี่ย
คนเชียร์เยอะเห็นกระแสหรือเปล่าเห็นค่ะเห็นค่ะ
ก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันเพราะว่ามุกไม่ได้คิดอะไรกับพี่เขา
พี่เขาไม่ได้คิดอะไรกับมุกขอให้เป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันดีกว่าค่ะ

ปฏิเสธผู้หญิงปฏิเสธแต่เขาหยอกกันในไอจีก็แบบ
คนก็เลยเข้าไปดูแต่ถ้าหยอกในไอจีนี่มัน เปิดเผยไปป่ะวะ เนาะ
เฉยอะ เดี๋ยวนี้เขาก็เปิดเผยกันหมดแล้วไหม

ชรีอันชงคดีกิจ
เป็นนักร้องขวัญใจของสาวในหลายยุคนะฮะ

เราก็จะเห็นแต่พี่ปุ๊เนี่ยส่วนใหญ่จะใส่กางเกงยีน
เสื้อยืดกางเกงเดฟอะไรอย่างนี้เนาะ

นี้กางเกงยีนเสื้อเชิดอย่างนี้เนาะ
แต่ล่าสุดหลายคนต้องตะลึงแล้วก็ต้องขยี้ตารัวเลยทีเดียว
พี่ปุ๊กเนี่ยสลัดมาดสาวเท่หันมาสวมชุดว่ายน้ำ

สวมชุดว่ายน้ำนะฮะวันพีชนั่งชิวอยู่ริมสระน้ำ

โหมิดชิดกว่า เสื้อผ้าสาวสมัยนี้เยอะแยะ

ทำเอาหลายคนคือก็

แล้วจะให้เขาใส่ชุดอะไร ใช่ไหมแต่เขาจะว่ายน้ำ ก็นั่นน่ะสิ แต่ไม่มีใครเคยเห็น
ไงแบบนี้ อ๋อที่บ้านนี่คือบ้านเขา
ปุ๊อัญชาลีเหรอใช่พี่ปุ๊พี่ปุ๊อายุหกสิบกว่าแล้วนะเธอไม่น่าเชื่อเลย
แก่กว่าพี่เบิร์ต ตัวจริง อ๋อเป็นพี่
ตึงมากอะเราเคยเจอเขาในละครเมื่อสองปีก่อน
แฟนของชะปุ๋ยบอกว่าใส่กางเกงขาสั้นจ้า
ไม่ได้ใส่ สีเนื้อสีเนื้อสบายใจด้วยกันทุกฝ่ายอะ รัดรูปด้วย ไม่ได้ใส่ เนี่ย
ใจเย็นนะคะทุกคนชาลิสใส่กางเกงว่ายน้ำขาสั้นลงสระจ้า
แฟนนางเป็นดาราเธอ ไม่เป็นแบบลูกครึ่งนางแบบ แต่ผมดูแล้วมันไม่น่าจะใส่ ไม่ใส่สิตรงเต็งตรงเต็งเดี๋ยวรถจะตาย

มันจะใส่ได้ยังไงมันจะใส่ได้ยังไง
เขาไล่แล้วต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะเอาไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับ